ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่แม่ค้าชานมไข่มุกนะคะ
ก็เอาคลิปเนี่ยไปลงในโลกออนไลน์ไปแจ้งตำรวจด้วยตามหากระเป๋าสตางค์ของเธอค่ะ
วางไว้ที่หลังรถแล้วกล้องหน้ารถเนี่ยจับได้ว่ามันหล่น แล้วก็มีมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
เธอเห็นจากกล้องหน้ารถว่ากล้องหลังรถนะคะว่า เป็นคนที่ก้มเก็บ กระเป๋าสตางค์ของเธอจอดแล้ว
เนี่ยค่ะเธอก็ตามหาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือแม่ค้าขายไข่มุกคนนี้ค่ะ อ๋อนี่นี่ตกแล้ว ตกแล้วสีขาว ครับ
ก็เป็นรถฟู้ดทรัคใช่ไหม คะไปขายชานมไข่มุกไปขายน้ำนะคะแล้วก็ ฮะ
เมื่อช่วงเช้านี้เองนะคะก็ไปขายกาแฟขายน้ำที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองขายเสร็จก็จะกลับบ้าน
จังหวะนั้นลูกค้ามาซื้อน้ำก็เลยวางกระเป๋าในนั้นเนี่ยมีเงินสดประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาท
บัตร เอ ที เอ็ม บัตรประชาชนใบขับขี่กุญแจบ้านของสำคัญอยู่ในกระเป๋าหมดเลย
เอาวางไว้หลังรถ แล้วลืมหยิบกลับมาด้วยค่ะนึกขึ้นมาได้ก็ย้อนกลับไปดูตรงจุดที่ลืมไว้แต่ไม่เจอแล้ว
วางไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์สีดำ
ไม่รู้รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรก็ไม่ทราบค่ะ
แต่เห็นว่าก้มลงเก็บกระเป๋าเงินที่หล่นอยู่นะคะเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ
เธอก็เลยนำหลักฐานจากกล้องท้ายรถฟู้ดทรัคไปแจ้งความที่สภ.ปลวกแดง
ให้ช่วยตามตัวคนที่เก็บกระเป๋าเงินของเธอเอามาคืนด้วยค่ะ
รวมถึงก็เอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ วิงวอน
ว่าใครก็ตามนะคะที่เป็นคนในคลิปนี้แล้วเก็บกระเป๋าไว้
ก็ถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นของใครก็เนี่ยค่ะ
เจ้าของเขากำลังรออยู่นะคะแล้วก็บอกว่าเดือดร้อนมากด้วยค่ะ